หรือเปล่าเวทีดีเบตของไทยรัฐอะ

แล้วคราวนี้นะแดดดี้ปุ่นคุณสิทธา
เขาเอาคลิปนี้มาลงไว้ในโซเชียล

ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอชนน่านเคยพูดเอาไว้
พูดเอาไว้เกี่ยวกับถ้าเกิดว่าจะต้องไปร่วมกับพลังประชารัฐ
คุณหมอชนน่านจะทำยังไงลองฟังค่ะ หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้า
ครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มี
ดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออก
จากหัวหน้าพรรค ถามเพื่อให้แน่ใจ เดี๋ยวไม่ ได้จบ เดี๋ยวก่อน ใคร ใครใครอยากได้เดี๋ยวผม AirDrop ให้นะครับ
ดิฉันถามเพื่อให้แน่ใจจริงๆวันนี้จะไม่ถาม เมื่อกี้หมอชลน่านใช่ไหม อ๋อนึกว่าคุณอภิสิทธิ์ เออ

แต่นี่ค่ะหมอชนน่านพูดเอาไว้เวทีดีเบต

แล้วเมื่อกี้มุมข้างมุมข้างมุมนี้มุมนี้
คือคุณสิทธาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
หลังจากนั้นค่ะก็มีการเอาคลิปนี้มาทวิต
ใครเอาเดี๋ยวผมแอร์ดรอปให้ขออนุญาตส่งให้ตามคำพูดครับ
มันอยู่ในโซเชียลมันไม่มีทางถูกลบไป

ใช่ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเอาพลังประชารัฐมาร่วม
หมอชนน่านบอกว่าจะลาออกจากหัวหน้าพักใช่ไหม
นี่คือเวทีดีเบตย้อนไปที่เวทีเชียงใหม่นะอันนี้

แล้วก็มีตัวแทนจากเจ็ดพักมาร่วมดีเบต
ถ้าจะฟังแบบจบเลยบรรทะสุดท้ายคือมติพักหรือหัวหน้าพัก
พรรคมีกระบวนการครับ พรรคมี กระบวนการ หัวหน้าหัวหน้าอ่า

ผมบอกผมพูดในนามหัวหน้าพรรค
ถ้ามีมติพรรคมา ลบล้างคำพูดผม
ผมบอกผมรับผิดชอบผมลาออกไง
นี่ไง ให้ดูกันชัดๆค่ะอืม
ตอนที่ไทยรัฐอัดหรือว่าบันทึกเอาไว้

แม้ว่าจะเข้าร่วมด้วยมติของพักเพื่อไทยก็ตาม
หมอชนน่านจะลาออกจากหัวหน้าพัก

จะลาออกจากสมาชิกพักด้วยหรือเปล่า

ตอนหาเสียงเลือกตั้งก่อนเลือกตั้ง
พี่จะบอกว่าหลัง สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว
คือมันก็เปลี่ยนคำพูดได้อย่างนี้เหรอ

แล้วก็ที่มีรายงานข่าวที่เขาประสานงานกัน

ย้ำว่ารายงานข่าวนะคุณผู้ชม
แก่นำพลังประชารัฐที่จะมาหารือ

แต่คือให้ดูให้ดูอีกคนนึงของเพื่อไทย
คุณจตุรนฉายแสงค่ะก็มีการทวิตข้อความเขาก็ฮือกันเหมือนกันนะ
เพราะอะไรรู้ไหม คือทวีตข้อความบอกว่าการ หารือกับพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย โอ้ ฮะ
โดยหลักการก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำแต่การหารือกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็พลังประชารัฐถ้าจะทำเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่อาจมีประโยชน์ได้เลย
ยิ่งถ้าจะพัฒนาไปถึงขั้นร่วมรัฐบาลกับสองพรรคนี้ ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรแม้แต่จะคิด
เนื่องจากพักการเมืองส่วนใหญ่ในแปดพรรคเนี่ยต่างก็ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจน
ระหว่างหาเสียงเลือกตั้งว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล กับสองพรรคนี้ ไง การ ตีความที่เรา กำลั
มาถึงวันนี้จะมาอ้างว่าเหตุการณ์เปลี่ยนเหมือนที่พี่เบิร์ตพูดเมื่อกี้
เอาเหรอ อ่าโอเค ครับ มันไม่เป็นเหตุผล คุณเข้าใจไหมคุณณัฐพงศ์
สองพักนี้ก็คือเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจพระเด็จการมาแต่ต้น

ประชาชนปฏิเสธสองพักนี้อย่างชัดเจนในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
และประชาชนต้องการให้มีรัฐบาลประชาธิปไตยรัฐบาลอันเป็นที่ยอมรับของประชาชนอ่า
อันนี้ใครไม่อยู่ในกรุ๊ปไลน์

แต่เอาจริงพี่เบิร์ตคือหมอชนน่านบอกแล้วว่า

มาร่วมพูดคุยมาหาทางออกไง
แต่ที่เกิดที่จัดหนักกว่านะ

ต้องอดีตสสเชียงใหม่ของเพื่อไทยเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กแบบสุดจัดเลยอะ
เอาน้ำดีไปรวมน้ำเสียไม่นานจะกลายเป็นน้ำเน่า
พูดเหมือนพี่ปุ่นเลย

ย้ำอีกนะ มั่นใจในเพื่อไทย อ่า
ที่จะจับมือก้าวไกลกันเหนียวแน่นตั้งรัฐบาลเพื่อประชาชน
โพสต์นี้คนมาคอมเมนต์เพียบเลยจริงค่ะคุณผู้ชม
คือจะมองว่าความเห็นของคนในพักก็ไม่ได้ตรงกันไปทั้งหมด
ไม่ได้ไปในแนวทางเดียวกันนักเออ
ก็นี่ไงสมกับเป็นพรรคฝั่งประชาธิปไตยใช่ไหม ค่ะ
ชื่อลุงป้อมนะ ไม่มีเห็นป่ะบอกแล้วมีลุงป้อมที่ไหน เราก็นำเสนอให้ฟังจากทุกมุมทุกฝ่ายคุณผู้ชมแล้วแต่ตัดสิน
ใจว่าคุณมองเห็นพักนี้เป็นยังไงเห็นว่าวิธีการนี้เป็นอย่างไร